ไปดูอีกกลุ่มคนนึงนะคะที่ตั้งใจออกวิ่ง
เพื่อที่จะได้มาถึงกรุงเทพมหานครในการกราบสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มนักชกมวยรุ่นจิ๋วจำนวน สิบสอง คนค่ะ
ก็ออกวิ่งจากบ้านเกิดที่จังหวัดยะโสธรนะคะ
ตอนนี้เข้าเขตจังหวัดสระบุรีแล้ว แล้วก็คาดว่าน่าจะใช้เวลาอีก สองถึงสาม วัน ก็น่าจะเดินทางถึงกรุงเทพมหานครค่ะ กลุ่มนักมวยเยาวชนจำนวน
สิบสอง คนจากค่ายมวยผู้ใหญ่นิรันดร์ก็รวมตัวกันออกวิ่งจากบ้านเกิดในอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรตั้งแต่วันที่
ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อตั้งใจเข้ากราบสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในพระบรมมหาราชวังค่ะ
โดยล่าสุดนะคะนักมวยรุ่นจิ๋วเหล่านี้ก็เดินทางเข้าเขตอำเภอมวกเหล็ก
จังหวัดสระบุรีแล้ว เด็กชายดำรงเดชจันทราหนึ่งในนักชกรุ่นจิ๋วบอกว่า
การวิ่งเข้ากรุงเทพมหานครของกลุ่มในครั้งนี้ก็เพื่อแสดงออกถึงความรัก
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่มีต่อปวงชนชาวไทย
โดยตลอดการวิ่งก็จะมีเจ้าของค่ายมวยและครูฝึกเฝ้าติดตามตลอดค่ะ
ซึ่งการวิ่งก็จะเป็นการวิ่งแบบไปเรื่อยค่ำไหนนอนนั่น
โดยคาดว่าจะใช้เวลาอีก สองถึงสาม วันก็น่าจะถึงกรุงเทพมหานคร
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจึงได้มาปรึกษาค่ะ
แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะที่เด็กนักมวยมีความรัก
แล้วก็เทิดทูลในหลวงรัชกาลที่ เก้า อันเป็นที่รักและเคารพของคนไทยทั้งประเทศ
ซึ่งตัวเองก็ได้ร่วมวิ่งแล้วก็ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดตลอดเส้นทางเลยค่ะ